คุณผู้ชมคะใครว่าแฟนเก่าเลิกรากันไปจะต้องตัดความสัมพันธ์กันทุกคู่

อย่างหนุ่มฮันอิสริยะแล้วก็ไอซ์ปรีชยา

แต่ว่าล่าสุดมีภาพร่วมเฟรมกันปรากฏขึ้นในอินสตาแกรมของหนุ่มฮั่นนั่นเองนะคะ
จนหลายคนเนี่ยคิดว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ

เร็วนี้ทั้งคู่มีแพลนจะร่วมงานกันด้วย

งานนี้หมีฮันจะรีเทิร์นกับสาวไอซ์จริงหรือเปล่า

ไปฟังเจ้าตัวชี้แจงกันเลยดีกว่าค่ะ

สำหรับรายการเต้นรายการหนึ่งผมมาเป็น
เหมือนเป็น partner ให้กับน้องไอซ์อะไรอย่างนี้ครับผม

เขาเรียกว่ามันอาจจะมีรูปมีอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ

ก็เต้นเต้นอยู่เต้นเต้นอยู่เพราะว่ามันเหนื่อยไง

เอ้าก็สงสัยว่าตกลงถ่านไฟเก่ามันคู่หรือเปล่าคะ
ก็เป็นพี่น้องกันทำงานด้วยกันครับผม
เออก็เป็นพี่น้องกันทำงานด้วยกันนะคะ

ส่วนผลงานเพลงล่าสุดเอาที่สบายใจเลยก็เพราะ
หนุ่มฮั่นเขาแต่งเพลงเนื้อหาสำหรับคนเป็นกิ๊ก

แต่ทำไมทำไมอยู่ดีถึงมาแต่งเพลงเอาใจคนมีกิ๊ก
หรือตั้งใจจะกระแนะกระแหน่ใครหรือเปล่าคะเนี่ยหนุ่มฮั่นค่ะ
เราอยากแต่งเพลงนี้ให้กับคนที่เป็นกิ๊ก
เหมือนคนที่เป็นกิ๊กเขาอยากบอกอะไรให้คนได้รู้ว่า

แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ออกมาเป็นเพลงนี้
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รอฟังอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเพลงแนวๆแบบว่าคนมีกิ๊กอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ดิฉันว่านะคุณผู้ชม